เวลามีคู่สามีภรรยาที่คบหากันหรือว่าแต่งงานกัน
ก็มีลูกปุ๊บเนี่ยนั่นก็เป็นภาระที่จะต้องเลี้ยงดู
ต่อให้แยกทางกันไปแล้วยังต้องทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่กันอยู่
คุณพ่อท่านนี้ครับก็พาลูกมามาอยู่ด้วย

สุดท้ายพ่อไม่ได้เลี้ยงครับคนเลี้ยงคือพระ

พ่อค่ะ

ขณะนี้เวลาสองทุ่ม
สี่สิบห้านาที พ่อมันก็ยังไม่กลับมา เราอะไปทำงานเดี๋ยวมา
ไปทำงานเดี๋ยวมา งานพ่อแม่มึงนี่ทำมดวันมดคืนเลยเนาะ
อืมครับ รอตั้งแต่สว่างนะ ตั้งแต่สว่างจนค่ำเลยครับ สงสารอืมค่ะ ครับ
คุณพ่อก็ยังไม่มาสิ่งที่ลูกรับรู้คือ
พ่อไปทำงานเดี๋ยวก็มา อืม แล้วถ้าเกิดพ่อไม่มาหนูนอนคนเดียว
สามขวบเองนะคุณผู้ชม สามขวบต้องมาอยู่วัด แล้วคนที่เลี้ยงก็คือพระนี่แหละฮะ
พระลูกวัดป่าดอนใหญ่ตำบลกุฎพิมานที่จังหวัดนครราชสีมาก็ถ่ายเอาไว้ครับ
เด็กคนนี้อายุแค่สามขวบก็รอพ่อกลับมาหานี่แหละครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์ใน เฟซบุ๊ก กับข้อความว่าทำไงดีชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งช่างอาภัพนัก
พ่อแม่แยกทางกันฝ่ายพ่อพาน้องเข้ามาอยู่ที่วัดได้พักหนึ่ง
แล้วก็ปล่อยเด็กอยู่ตามยฐากรรมไม่สนใจหายไปอยู่กับเพื่อน
กลางวันไม่เห็นหน้ากลางคืนก็ไม่กลับมานอน ค่ะ
ฝากบอกกล่าวไปถึงญาติญาติทั้งฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่เด็ก
ช่วยมารับเด็กไปดูแลทีเถอะสงสารเด็ก
ทางวัดรับเลี้ยงไม่ได้เพราะเขาเป็นเด็กผู้หญิง ครับ
เกรงว่าจะมี มี ปัญหา ถ้าญาติโยมเนี่ยมาเห็นเข้าครับ ได้อาบน้ำไหม ล่ะไม่ได้อาบน้ำ
นักข่าวเลยไปคุยกับพระลูกวัดป่าดอนใหญ่ครับพระเปอายุหกสิบสองปี
เล่าให้ฟังว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ยชื่อในแม็ก ในแม็กอายุยี่สิบแปดก็พาลูกสาวมาอยู่ที่วัดนานแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสก็ให้นอนอยู่ที่สาราการประเรียนแต่พอตกกลางคืน แม็กก็ทิ้งให้ลูกสาวเนี่ยนอนคนเดียว
ส่วนแม็กซ์หนีไปอยู่กับเพื่อน บางคืนน่ะน้องเขาก็กลัวสิร้องไห้หอบผ้าห่มเดินไปหาเจ้าอาวาสไปนอนขดอยู่หน้ากุฏิคุณผู้ชมนึกภาพตาม
โอ้ย เด็กสามขวบต้องไปนอนขดอยู่หน้ากุฏิคนเดียวพ่อแม่ก็ไม่อยู่นะครับ แล้ว พระพระลูกวัดก็บอกเห็นแล้วก็เวทนานะ เออรอพ่อแม่กลับมา
ยิ่งตอนเช้ามาเด็กต้องอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน ไหนจะเรื่องถ่ายหนักถ่ายเบา คนที่ต้องจัดการทำความสะอาดให้ก็คือพระครับ
ดูแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมอยากให้ญาติของเด็กมารับไปดูแลครับ
มันไม่ได้ฝากนะ คือพามาอาศัยอยู่เนี่ยอยู่พามาอาศัยอยู่แล้ว ตอนแรกเลยก็ช่วยงานอยู่สองสามวันนั่นแหละ
ต่อมาก็เริ่มหาย หายไปครึ่งวันมั่งอะไรมั่ง อ่า ทีนี้ต่อมาก็หายไปหมดวันหมดคืน
เช้ามาทีเดียวบางทีกลางคืนลูกก็วิ่งล่องมืดๆอะวิ่งไปหาหลวงปู่ สงสารมันมารับมันไปเถอะ
คือมันอยู่นี่มันก็ลำบากไอ้เราเราเป็นพระเราก็ลำบาก เราไม่ได้รังเกียจนะ แต่ว่ามันไม่เหมาะสมที่เราจะดูแล
บอกนะก็คือในแม็กซ์เนี่ย ไม่มาเลยอะเที่ยงก็ไม่มาเย็นก็ไม่มาค่ำก็ไม่มาปล่อยให้ลูกสาวอยู่กับพระครับ
งานที่ให้แม็กซ์ทำมีปัดกวาดสาราตัดย่าดูแลวัด

แต่แม็กก็มาทำบ้างไม่ทำบ้าง
สุดท้ายมาทิ้งลูกสาวไว้แล้วไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อยากให้ญาติญาติหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับตัวน้องเข้าไปดูแลครับ
เพราะเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนมาเกือบสองสัปดาห์แล้ว
ล่าสุดทราบว่า แม็กซ์หรือว่าพ่อของเด็กเนี่ยมารับไปแล้วนะครับ
หลังจากที่เจ้าอาวาสโพสต์เรื่องนี้ลงในเฟซบุ๊ก
แต่คุณผู้ชมฮะ วัดแห่งนี้ไม่ได้มีน้องคนเดียวสิ
ยังมีเด็กผู้ชายอีกสี่คน เป็นเด็กกำพร้าหมดเลย ค่ะ
ที่เจ้าอาวาสเนี่ยท่านรับอุปการะเอาไว้ครับ
คือพอเป็นเด็กผู้ชายโอเคยังพอดูแลได้ครับ
ญาติมาเห็นอะไรอาจจะไม่ได้โลกะวัชชะไม่ได้โรคติเตียนอะไร
แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับ ค่ะ
สะท้อนไปถึงผู้เป็นพ่อนะฮะ